ส่วนผู้ต้องหาคนนี้ค่ะที่ขับรถกระบะบุกไปที่โรงเรียนนะคะ
ทำทีไปขอเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วพยายามจะข่มขืนครูที่ท้องห้าเดือนด้วยนะคะ
แล้วก็มีคนมาช่วยได้สำเร็จหนีหัวซุกหัวสุนแล้วก็มีการประกาศทางออนไลน์
เพื่อที่จะช่วยตามหาบุคคลที่ขับรถกระบะคันนี้ค่ะ นะคะมาก่อเหตุ
นี่ค่ะนี่เป็นคลิปที่มีคนไปโพสต์ไว้นะคะบอกให้ช่วยตามตัวหาเบาะแสหน่อยนะคะ
คนขับรถคันนี้เนี่ยคือขับรถติดลมแล้วก็หลบหนี อืม
แต่ตำรวจเนี่ยสุดท้ายเขาได้เบาะแสจากบัตรประชาชนที่อยู่ในรถคันนี้ค่ะ
ตามนะคะจนรู้ตัวว่าเป็นใครนะคะแล้วก็ล่าสุดจับกลุ่มตัวได้แล้วค่ะ
คุณผู้ชมนี่แหละค่ะรถคันนี้ถูกจอดทิ้งเอาไว้แล้วคนขับหรือคนร้ายเนี่ย
ก็หลบหนีไปนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
รองภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรปากน้ำหลังสวนนำกำลังไปจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้สำเร็จค่ะ
นายสิทธิพงศ์คงนครอายุสามสิบเอ็ดปี หนีไปอยู่อีกอำเภอหนึ่ง
ที่อำเภอละแมจังหวัดชุมพรนะคะเนี่ยค่ะคือตำรวจเขาก็สืบทราบว่าผู้ต้องหาคนนี้เข้ามาหลบซ่อนตัวในพื้นที่
ชาวบ้านก็ให้ข้อมูลด้วยนะคะบอกว่ามีบุคคลต้องสงสัยมานอนอยู่ในกระท่อมของชาวบ้าน
ตอนที่ควบคุมตัวเนี่ยผู้สื่อข่าวบอกนายสิทธิพงศ์ผู้ต้องหาเนี่ย
ท่าทางค่อนข้างอิดโรยแล้วก็เครียดอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะตำรวจก็เลยนำตัวไปเก็บหลักฐานตามจุดที่คนร้ายทิ้งเอาไว้ตอนที่หลบหนีแล้วก็ควบคุมตัวไปสอบสวนที่สภ.ปากน้ำหลังสวนนะคะ
ผู้ต้องหาเบื้องต้นตอนนี้ยังให้การปฏิเสธนะคะเขาบอกว่าเขาขับรถเข้าไปในโรงเรียนเพียงแค่ต้องการให้ครูช่วยโอนเงินแอปพลิเคชันธนาคารให้เท่านั้นเพราะว่าทำไม่เป็น
ไม่มีเจตนาจะลวนลามอะไรแล้วก็ไม่ได้เปิดคลิปโป๊ให้ครูดูด้วย ครับ
แล้วทำไมต้องหนีเขาบอกว่าที่ต้องหนีออกมาก็ตกใจเพราะครูเนี่ยร้องโวยวายแล้วมีรถขับเข้ามาเหมือนจะทำร้าย
ก็เลยรีบวิ่งไปขึ้นรถขับหลบหนีออกมาเนี่ยค่ะส่วนคุณครูท่านนี้ที่เป็นผู้เสียหาย
วันนี้เดินทางมาชี้ตัวนะคะยืนยันยืนยันตัวผู้ต้องหาแล้วบอกว่าโล่งใจค่ะ
ที่ตำรวจเนี่ยจับคนร้ายได้ แล้วก็พอรู้ว่าผู้ต้องหาปฏิเสธบอกไม่ได้ลวนลาม
ครูก็ยืนยันบอกผู้ต้องหาคนนี้พยายามจะลวนลามและ ข่มขืนเธอจริงๆค่ะอืม